มาดูเหตุการณ์ที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไป

สองสามีภรรยาเขาเลิกกัน

โกรธแค้นพี่สาวของภรรยาฝังใจอยู่นานเป็นสิบปี

แล้วก็อ้างว่าพี่สาวของภรรยา

สุดท้ายก่อเหตุไปถึงบ้านของพี่สาวภรรยานะ

ก่อเหตุเนี่ยต่อหน้าต่อตาแม่ยายของคนก่อเหตุเลย
ก็คือแม่ของผู้เสียชีวิตก็อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าขอชี้แจงหน่อย

บอกว่าลูกสาวเนี่ยไม่เคยไปด่าตัวอดีตสามีคนนี้
คนนี้ไม่เคยไปด่าพ่อด่าแม่ด่าบุพการีเนี่ยไม่
เคย ที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างว่าโกรธแค้นที่ผู้ตายเนี่ยชอบมาต่อว่าด่าทอบุพการี เขาบอกไม่เคยเลย
และที่สำคัญตอนที่ก่อเหตุเนี่ย

เขาบอกว่าเห็นเลยว่าตัวลูกสาวเขาเนี่ย
ยกมือไหว้ร้องขอชีวิตขอชีวิตขอแล้วขออีก
ไม่ยอมหยุดคือไม่ยั้งมือเลย
ยังก่อเหตุจนเขาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เนี่ยก็เลยบอกว่าขอชี้แจงประเด็นนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัดศรีจันทร์

ซึ่งเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลศพของนางสาวจารุณี
เรียวเรืองแสงกุลหรือเชอรี่ค่ะ
ก็ไปพูดคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณแม่นันทาเรียวเรืองแสงกุล
คุณแม่บอกว่าปกติลูกสาวทำงานอยู่กรุงเทพ

นิสัยใจคอก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ไปไหนก็ซื้อของมาฝากทุกคนจนเป็นที่รักใคร่
คุณแม่บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยอดีตลูกเขย
นายกิจสนัทวีระเสียรซึ่งเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุเนี่ยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยมาจอดหน้าบ้าน
ปีนกำแพงบ้านเลยนะกำแพงเนี่ยสูงสองเมตรนะ
ปีนกำแพงบ้านใช้ค้อนทุบกระจกประตูบ้าน
แม่กับลูกสาวนอนกันอยู่ที่ห้องนอนชั้นสองนะคะ

นึกว่าเป็นขโมยก็เลยบอกลูกสาวบอกคุณเชอรี่ลูกสาวเนี่ย
คุณเชอรี่ก็เลยเปิดประตูห้องลงมา
อาร์ตผู้ต้องหาวิ่งขึ้นไปบนบ้านชั้นสองถือมีดมาเลยค่ะ
ใบเลื่อยยาวประมาณสักยี่สิบเซนติเมตร
แล้วก็ตะโกนถามหานางสาวเชอรี่อะ
ซึ่งเชอรี่เนี่ยยืนอยู่ด้านหลังของแม่นะ
อาร์ตกระชากผมเลย
กระชากผมแล้วก็ดึงมาเลยค่ะ

นอนก็หลุดเหลือแต่กางเกงชั้นใน
อาร์ตใช้มีดจ้วงแทงหลายครั้ง
เชอรี่นะคะเขาวิ่งหนีลงไปข้างล่าง

อาร์ตผู้ต้องหาตามลงไปลากตัวออกมา

ตัวคุณเชอรี่เนี่ยยกมือไหว้ร้องขอชีวิตนะคะ

อาร์ตก็ไม่ยั้งมือสุดท้ายแทงเขาจนเสียชีวิตนะคะ

แม่บอกว่าแม่ก็เลยโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่

หลังเกิดเหตุตำรวจจับตัวในอาร์ตได้

เคยทะเลาะกันชอบด่าทอบุพการี
แต่ว่าคุณแม่ยืนยันว่าไม่เคย
ลูกสาวไม่เคยไปด่าบุพการีของในอาร์ตแน่
ทั้งคู่อาจจะมีความไม่พอใจที่สะสมกันมานาน

ตัวลูกสาวเนี่ยไม่ค่อยไปยุ่งกับในอาร์ตอยู่แล้ว

ไม่คิดว่าในอาร์ตจะกล้าลงมือขนาดนี้

ก็รักและเอ็นดูลูกของในอาร์ตมากอะค่ะ
อืม

ซึ่งก็เป็นอดีตภรรยาของในอาร์ตนะคะ

ซึ่งก็อยู่ห่างจากบ้านแม่ไปสักประมาณ

อาร์ตเนี่ยเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า

แปลงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้า

อาร์ตไม่ตอบนะไม่พูดอะไร

สักพักในอาร์ตโทรมาถามว่า

กลับมาหรือยังเธอก็ตอบไปว่าไม่รู้
จนสุดท้ายมารู้ว่าพี่สาวเนี่ย

เธอก็รีบขับรถไปที่บ้านพี่สาว

แต่สุดท้ายติดต่อในอาร์ตไม่ได้เลยค่ะ
นี่พี่สาวโทรมาให้โทรมาหาส้มให้บอกให้ไปเอาคืนแค่นั้นนะคะ ก็ให้ถามเขาไงส้มก็ถามเขาว่าไปที่บ้านวันนี้เห็นจักรยานที่บ้านไหม

ก็โทรไปหาแม่เขาก็ถามเรื่องจักรยาน

น่าจะเป็นเรื่องที่แม่เขามาเอาของแล้วเราไปทวงคืน

แล้วแบบเหมือนกับแม่เขาเสียใจเสียหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ

สองวันเดือนหนึ่งสามเดือนสี่เดือน

ใครคิดว่าจะมาทำกันแบบนี้

มันก็รับสารภาพว่ามันทำ
ที่สอบสวนออกไปที่ให้ข่าวไปตอนแรกที่ข่าวลง

โทรคุยกับตำรวจตำรวจบอกว่าเขากลับคำนะ

ปฏิเสธทั้งที่ตัวเขาก็มีบาดแผล

อาวุธก็มีอยู่ในบ้าน

แล้วคิดดูดิฆ่าลูกเขาต่อหน้าแม่เขาอะ

พี่สาวหนูยกมือไหว้ร้องขอชีวิต

แม่จะเข้าไปยื้อมันหันมีดมาทางแม่

ตัวน้องสาวของผู้เสียชีวิต

น่าจะเป็นประเด็นเรื่องของรถจักรยาน
ที่ตัวพี่สาวก็คือคุณเชอรี่เนี่ย

แต่ในอาร์ตเอาไปให้น้องสาวของในอาร์ตเอง

ก็ตั้งแต่เกิดเรื่องนี้นะคะ
ทางด้านของพนักงานสอบสวน
สพเมืองขอนแก่นก็เลยบอกว่า
อาร์ตอ้างว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเนี่ย
เพราะไม่พอใจเรื่องส่วนตัวกันมาก่อน
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ข้อหานี้โทษหนักถึงขั้นประหารชีวิต
และข้อหาพกอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
ช่วงสายนำตัวในอาร์ตไปฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวในอาร์ตด้วยค่ะ
แต่อดีตภรรยาบอกว่าตำรวจบอกปฏิเสธ
กลับคำอะไรพวกนี้นะก็ดูต่อไปนะครับคดีนี้